คดีฆาตกรรมหญิงสาววัย สามสิบห้า ปีทิ้งศพหมกข้างทางในพื้นที่ติดต่อของขอนแก่นและก็ชัยภูมิเมื่อวันที่ สิบเก้า ธันวาคมที่ผ่านมานะคะ
ล่าสุดตำรวจสืบขยายผลจับกุมคนร้ายได้แล้วซึ่งเป็นสามีเก่าของผู้ตาย
ปมเหตุเกิดจากการไปขอคืนดีแต่ถูกผู้ตายปฏิเสธ
สุดท้ายตัดสินใจบีบคอแล้วนำศพไปทิ้งอำพราง วันนี้เราจะไปฟังคำสารภาพของคนที่เป็นตัวผัวเขา
ที่ฆ่าอดีตภรรยาได้อย่างโหดเหี้ยม ไปเจาะประเด็นเรื่องนี้จากรายงานค่ะ
ผมกำลังจะไปหาแม่นี่เนี่ย กะว่าตื่นเช้ามาจะไปหาแม่ จะไปไหน โอเค
ผมเป็นมะเร็งอยากไปขอโทษแม่ครับ แต่ ได้ได้ได้ ได้ไม่เป็นไร
เพียงสี่วันตำรวจก็สามารถปิดคดีฆาตกรรมหญิงสาวทิ้งศพหมกข้างทางลงได้สำเร็จ
กนกพรภูดวงจิตวัยสามสิบห้าปีถูกฆ่ารัดคอทิ้งศพหมกข้างถนน
หลักกมที่สิบเอ็ดริมถนนสายอำเภอแก้งคล้อตำบลหนองเรือจังหวัดขอนแก่น
เขตติดต่อจังหวัดชัยภูมิเมื่อวันที่สิบเก้าธันวาคมที่ผ่านมา
เบื้องแรกชุดสืบสวนแกะรอยจากคนใกล้ตัวพุ่งเป้าไปที่นายท็อปอนุกูล
คุณจันทึกอดีตสามีวัยสามสิบเจ็ดปีซึ่งเป็นคนสุดท้ายที่อยู่กับเธอ
ตำรวจได้ข้อมูลว่าทั้งคู่เลิกรากันไปพักใหญ่
แต่ระยะหลังอนุกูลกลับมาตามง้อขอคืนดีแต่ฝ่ายหญิงไม่เล่นด้วย
วันเกิดเหตุท็อปขับรถมารับนัดกันที่ปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่ง
กระทั่งมาพบอีกทีกระหนกพรก็ถูกฆ่าตายกลายเป็นศพ
ชุดคลี่คลายสืบในทางลึกพร้อมอนุมัติหมายจับนายท็อปจัดทีมสืบมือพระการแกะรอยล่า
ใช้เทคนิคพิเศษสืบจนรู้ว่าเขายังวนเวียนอยู่ในพื้นที่ขอนแก่นชัยภูมิและโคราช
ทุกความเคลื่อนไหวของท็อปตกเป็นเป้าสายตาตำรวจที่ประกบติดชนิดเงาตามตัว
กระทั่งเช้าวันที่ยี่สิบสามธันวาคมท็อปก็จนมุมที่บ้านพักกลางเมืองโคราช
เขายอมสารภาพหมดเปลือกบอกวันนั้นไปรับอดีตภรรยาพาไปรีสอร์ทแห่งหนึ่ง
หวังจะขอคืนดีแต่เธอไม่เล่นด้วย
จึงบันดาลโทษะใช้สายยางในห้องน้ำรัดคอจนตาย
ปมรักร้าวอ้างว่าถูกพ่อตาแม่ยายกีดกันเพราะตัวเองติดหนี้พนันสร้างหนี้สิน
พนักงานสอบสวนคุมตัวนายท็อปไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพจุดทิ้งศพ
เขาบอกวันที่สิบแปดธันวาคมหลังขับรถไปรับผู้ตายที่ปั๊มน้ำมันในพื้นที่อำเภอภูเวียง
เข้าไปพักในรีสอร์ทจนเกิดบันดาล

จากนั้นนำศพขึ้นรถไปทิ้งริมถนนห่างจากอบตบ้านแก้งห้าร้อยเมตร
ลากศพเข้าไปทิ้งข้างทางตอนตีสี่ของวันที่สิบเก้าธันวา
แล้วขับรถหลบหนีไปบ้านเกิดลบบุรี
นำรถไปจอดแล้วเดินทางต่อไปสระบุรีเพื่อเข้ากรุงเทพ
ก่อนนั่งรถโดยสารมาหาเพื่อนที่โคราชกระทั่งจนมุมถูกตำรวจจับกลุ่ม
คนร้ายโดนแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาซ่อนเร้นอำพรางศพสรุปสำนวนส่งฟ้องฝากขัง
การจากไปของกนกพรสร้างความเศร้าผสมความโกรธแค้นให้กับญาติพี่น้อง
ทุกคนกร่นด่าสาบแช่งขอให้ตายตกไปตามกัน
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน